คุณผู้ชมครับทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศฉบับสุดท้ายออกมา
เรื่องของพายุปลาบึกได้อ่อนกำลังลงไปแล้ว
ใกล้จะสลายตัวก็ยังทำให้ทางภาคใต้นั้นมีฝนตกแต่ว่าลดลงแล้ว
ส่วนคนกรุงก็ระวังเรื่องของฝนที่จะตกเพิ่มขึ้นด้วยครับ
ประกาศฉบับที่ ยี่สิบหก กรมอุตุนิยมวิทยา
ระบุว่าเป็นฉบับสุดท้ายเกี่ยวกับสถานการณ์พายุปลาบึกนะฮะ
โดยระบุรายละเอียดว่าตั้งแต่เวลาสองทุ่มที่ผ่านมา
อ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง
แล้วก็มีแนวโน้มที่จะอ่อนกำลังลงอีก

จะทำให้ทางด้านของภาคใต้
ภาคใต้ทางด้านของตอนล่างนั้นมีฝนลดน้อยลง
แต่ก็ยังคงมีฝนตกฝนตกหนักในบางพื้นที่ครับ
กับมีลมกระโชกแรงในบริเวณจังหวัดเพชรชบุรีประจวบกิริขันชุมพรแล้วก็ระนอง
แล้วก็ยังขอให้ประชาชนนั้นระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากอยู่นะครับ
รวมทั้งกรุงเทพมหานครปริมณฑลก็จะมีฝนตกเพิ่มขึ้นด้วย
สำหรับคลื่นลมในบริเวณอ่าวไทยตอนบนตั้งแต่จังหวัดสุมราชธานีขึ้นไป
แล้วก็ทะเลอันดามันตอนบนตั้งแต่จังหวัดมรนองขึ้นไป
มีกำลังอ่อนลงโดยมีคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตรครับ
ส่วนทางด้านตอนล่างของอ่าวไทยแล้วก็ทะเลอันดามัน

หากประชาชนต้องการข้อมูลพยากรณากาศ

หมายเลขหนึ่งหนึ่งแปดสองตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ